ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานสหกรณ์วัดจันทร์จำกัดริมถนนบรมไตรโลกนาถสองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
มีการจัดกิจกรรมจำหน่ายลองกองจากเกษตรกรผู้ปลูกลองกองจังหวัดยะลาจำนวน สามพันสองร้อย กิโลกรัม
โดยมีประชาชนมารอเลือกซื้อกันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า บางรายได้ลองชิมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหวานอร่อยและสดใหม่
ดรประภาสงามสงวนประธานกรรมการสหกรณ์วัดจันทร์เปิดเผยว่าสหกรณ์วัดจันทร์จำกัดร่วมกับชุมชนสหกรณ์การเกษตรยะลาจำกัด
เพียงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท หรือ สาม กิโลกรัมร้อยบาท
โดยประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกที่สนใจสามารถเลือกซื้อสินค้าได้
ที่บริเวณหน้าอาคารสำนักงานสหกรณ์วัดจันทร์จำกัด
หรือสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์